คุณผู้ชมเรื่องนี้นี่ก็ต้องตามความคืบหน้านะ
ว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่
กรณีที่มีการโพสต์ภาพในโลกโซเชียล
เป็นกระสุนเป็นรอยเป็นรูเลยอะ
เต็มรถเลยเนี่ย คุณผู้ชมเขาบอกว่าถูกยิงถล่มนะ คน ขับ เป็นผู้หญิง เนี่ยค่ะเนี่ย รถ พรุน
เกือบเอาตัวไม่รอดและอย่างมีเด็กน้อยวัยสี่ขวบอยู่ด้วย
ใช่แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นมันมีความคืบหน้าด้วยค่ะ
เพราะว่าคนที่เป็นมือยิงเนี่ยติดต่อทางเพจสายไหมต้องรอดนะ
จะพบตำรวจจะมอบตัว
แล้วเขาขอชี้แจงเลยเรื่องทั้งหมดทั้งมวล
ไม่ได้เกิดจากเรื่องของเท้าแชร์การทวงแชร์
แต่มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ใช่เพราะว่าตอนแรกข่าวออกมาเป็นอะไรนะวงแชร์ล่มใช่ไหม
แล้วก็มีการเสียตังค์ไปแปดหมื่นบาท
เอาไม่พอใจทวงตังค์กันแล้วมายิงถล่มหรือยังไงนี่แหละค่ะครับ
ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ ตัวในคิงหรือว่านายเบื้องบนบุญยขัน
วัย ยี่สิบสี่ ปีมาพบกับพี่เอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
เพราะว่าในคิงคนที่เราเบลอเนี่ยนะอยากให้พี่เอกพบพี่เอกพบเนี่ยพาเข้ามอบตัวหน่อย
คิงเขายอมรับค่ะว่าผมนี่แหละเป็นคนยิงใส่รถของนางสาวปลาผู้เสียหายจริง
แล้วก็บอกว่าที่ผมทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับที่ปลาเขาอ้างว่าเกี่ยวกับเงินค่าแชร์เลยนะ
แต่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเงินค่ายาบ้า
ผมเนี่ยสั่งซื้อยาบ้ามาจากในโต้ย
เพราะว่าตอนแรกน่ะปลาน่ะบอกว่าชวนโต้ยเล่นแชร์แล้วโต้ยไปชวนคิงมาอีกคนนึงใช่ไหม
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยในคิงเขามาบอกแล้วนะว่าเรื่องของเงินค่ายาบ้า เป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนห้าพันบาท
แล้วก็มีหลักฐานในการโอนเงินสุดท้ายเนี่ยผ่านมาสองวัน
อ้าวโอนตังค์แล้วทำไมยังไม่ได้ของอะ
โทรไปก็ไม่รับแล้วก็บอกว่าเงินแค่นี้
งี้ก็เลยทำให้ถูกเจ้าของเงินที่สั่งให้มาซื้อทำร้าย
หลังจากนั้นเขาก็เลยตกลงกันเอ๊ะเดี๋ยวจะยังไงดี
ต้องมีการผ่อนจ่ายให้ละกัน ที่ผ่านมาเขาซื้อยากันหมดสามรอบนะคุณ ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไอ้เงินแปดหมื่นที่กล่าวอ้าง
เนี่ยแปดหมื่นนั้นไม่ใช่เงินค่าแชร์อะไรเลยนะแต่เป็นเงินค่ายาบ้า
คือสรุปแล้วบอกว่าไม่ได้เป็นค่าแชร์แต่ผมพร้อมจะแฉ
ว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นการซื้อขายยาบ้ากัน
ผมสั่งซื้อเข้าไปแล้วจ่ายเงินไปแล้ว
แต่เขาเบี้ยวผมเขาแฉออกมาแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ไปบอกโต้ยโต้ยพาไปคุยเรื่องนี้หน่อยสิ
แต่โต้ยเนี่ยจะกลายเป็นว่าสั่งยากับโต้ย
แต่โต้ยไปซื้อจากปลาต่ออีกทีนึง
ทีนี้พอเรื่องมันมันมีความซับซ้อนแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวที่ฉันจะให้คุณผู้ชมฟังจากปากของนายคิงเขาเอง
คิงจะชี้แจงในคิงจะอธิบาย
แล้วจะให้สังคมได้ฟังเข้าใจยังไงเชิญฟังคิงค่ะ

ยิงใส่รถคันสีดำเนี่ยเพราะอะไรคุณ
คือเขาอยากให้นายโต๊ยนะตอนแรกเราอ่านโต้ยนะเขาชื่อโต๊ยนะ
นายโต๊ยเนี่ยพาไปคุยกับปลาหน่อย เรื่องของยาบ้า จะเอามาให้ไหม
เงินก็จ่ายไปแล้ววันที่ไปเนี่ยก็ขึ้นรถกันไปเป็นรถเก่งนะ
ก็จะมีนายโต๊ยไปด้วยมีแม่ของนายโต๊ยไปด้วย
แล้วก็มีคนขับอีกหนึ่งคนไปด้วยนะฮะมีรายเดอร์เพื่อนไปกันทั้งหมด
ออกมาคุยหน่อยจะเอายังไงกับยาบ้าที่สั่งไป
แล้วก็ปลาไม่ยอมออกมาคุยปิดไฟใส่เลย
แต่ว่าปลาโทรมาหาโต๊ยบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความนะ

พอได้ยินแบบนี้โมโหสิประกอบกับเมายาเคด้วยนะคะ
ก็เลยยิงไปกระหน่ำไปเลยสิบเอ็ดนัดรัวคุณผู้ชม
เป็นเหตุที่รถเป็นรูพลุนเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วปืนนะพอยิงเขาโยนทิ้งข้างทางเลย
ถามว่าเอาปืนมาจากไหนซื้อมาจากในเน็ต สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะคุณผู้ชมครับ
ทีนี้พอเรื่องทางคดีเนี่ยตำรวจตามมาได้แล้วนะสามคน
ในโต๊ยเนี่ยอายุ ยี่สิบแปด ปีนายพานุเดชคนหลักเนี่ยได้ละ
แล้วแม่ของโต๊ยเนี่ยคือชวีวันคนหลักวันนั้นก็ไปด้วยกันไง
มือปืนเนี่ยแหละค่ะ เออทีนี้ยังมีอีกนะ จะมอบตัวเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวอยู่ก็คือในบีมนั่นเองนะคะ ครับ